ซึ่งวันนี้ค่ะที่ประชุมได้มีการปรับแก้ไข
ให้ฝ่ายค้านเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้
วิกฤตประเทศ ร่วมกับประธานทั้งสามศาลและประธานองค์กรอิสระอีก ห้า องค์กรนะคะ
ติดตามได้จากการรายงานของคุณนำโชคบุญชู ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดประจวบคิริขันธ์ค่ะ
เสียงข้างมากของคณะกรรมการที่เข้ามาแก้วิกฤตประเทศทั้ง สิบสอง คนนั้น
ก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับและก็มีผลผูกพันกับหน่วยงานรัฐทุกองค์กรด้วย
นายชาติชาย ณ เชียงใหม่โฆษกกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือกลท.
แถลงความคืบหน้าของการพิจารณาทบทวนร่างรัฐธรรมนูญว่า
การพิจารณานั้นทำได้เพียงการปรับถ้อยคำที่ไม่สมบูรณ์ให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับ
และและก็เพิ่มเติมเนื้อหาในส่วนที่ไม่ใช่หลักการสำคัญ
เนื่องจากเวลาที่เหลืออยู่นั้นไม่มากแล้วนะครับ
โดยล่าสุดนั้นได้ปรับเพิ่มให้ผู้นำฝ่ายค้านร่วมพิจารณาแก้วิกฤตประเทศ
ตามที่ประธานศาลรัฐธรรมนูญเรียกประชุมในกรณีที่ไม่มีบทบัญญัติใดในรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้
จากเดิมมีเพียงประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภา นายกรัฐมนตรี ประธานศาลฎีกา ประธานศาลปกครองสูงสุด
ประธานศาลรัฐธรรมนูญ และประธานองค์กรอิสระ ห้า องค์กร รวม สิบสอง คนนะครับ โดยเสียงข้างมากนั้นเป็นที่สุด
ส่วนกรณีที่เสียงเท่ากันนั้นให้ประธานศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ชี้ขาด
โดยคำวินิจฉัยดังกล่าวนั้นมีผลผูกพันกับรัฐสภา คณะรัฐมนตรี ศาล องค์กรอิสระ และหน่วยงานของรัฐ
งานในสภามันจะมีผู้นำฝ่ายค้าน
เขาจะได้เข้ามาในที่ประชุมด้วยไง

เขาก็เป็นผู้ที่คิดเห็นต่างด้วย

เขาก็จะมีความรู้สึกว่าถูกทิ้งไว้นอกห้อง

คราวนี้ก็จะยุ่งสู้มานั่งอยู่ใน

แล้วก็แล้วผลก็คือว่าการ
ผลประชุมอย่างไรเนี่ยในที่ประชุมนั้นเนี่ยวินิจฉัยว่าอย่างไร

กรทนั้นยังได้ตัดสิทธิ์ผู้ที่อยู่ระหว่าง

ไม่ให้มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเลือกตั้งได้นะครับ

รวมทั้งได้เพิ่มลักษณะต้องห้ามของผู้
ที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พ้นจากตำแหน่ง

จะไม่สามารถลงรับสมัครเลือกตั้งได้นะครับ
ซึ่งครอบคลุมถึงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ขณะเดียวกันกรทนั้นยังได้กำหนดให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีเมื่อได้รับการโปรดเกล้าและมีองค์คณะเจ็ดคนจากที่กำหนดไว้ทั้งหมดเก้าคนนะครับทั้งนี้เพื่อไม่ให้การปฏิบัตินั้นล่าช้า
สำหรับการพิจารณาล่าสุดนะครับที่ประชุมนั้นอยู่ระหว่างการพิจารณาในเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดินและปปชนะครับซึ่งคาดว่าจะให้แล้วเสร็จภายในวันพรุ่งนี้ทั้ง สิบหก หมวดนะครับก่อนที่นัดแถลงร่างรัฐธรรมนูญฉบับสมบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ก่อนส่งให้คณะรัฐมนตรีและกกต.ทราบ
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ